ส่วนเหตุการณ์ต่อไปนี้เนี่ยนะคะไปพบศพชายชาวอินเดียถูกฆ่าปาดคอจนเสียชีวิต
ส่วนเพื่อนร่วมห้องอีกคนนึงก็ถูกฟันที่ขา
ตำรวจคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นคนสัญชาติเดียวกันค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่งในซอยพระรามหกในเขตบางซื่อกรุงเทพ
ดาดฟ้าเนี่ยตำรวจไปพบศพชายไม่ทราบชื่อเพราะว่าไม่มีเอกสารติดตัว
ดูจากใบหน้าแล้วคล้ายเป็นชาวอินเดียอายุสักประมาณ สามสิบ ปี ก็เสียชีวิตอยู่ที่ดาดฟ้าค่ะ
สภาพศพเนี่ยนอนคว่ำจมกองเลือดเลยนะที่คอมีบาดแผลถูกของมีคมปาดจนเกือบขาด
ขมับซ้ายมีรอยถูกแทงเป็นแผลลึกมีบาดแผลถูกแทงที่นมซ้ายสองแผลด้วย
ตำรวจยังไปเจอผู้บาดเจ็บอีกรายค่ะอยู่ชั้นสามของห้องพัก
ก็คือนายซาก้าไซยัมซิงอายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นสัญชาติอินเดีย
คนนี้ถูกฟันเข้าที่ข้อเท้าขวาค่ะเป็นแผลชะกันจนเห็นกระดูก
ตาขวาฟกช้ำปูดบวมเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
รอบๆเนี่ยนะคะตรวจสอบไปเจอมีดปลายแหลมไม่มีบ้า
ไม่มีด้ามตกอยู่ก็ตำรวจก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ไปเจอขวดเหล้าขาวด้วยนะคะยังดื่มไม่หมดเลย
วางอยู่ขวดนึงไปเจอรองเท้าผ้าใบของผู้ต้องสงสัย
ตกอยู่หนึ่งข้างด้วยค่ะสอบถามผู้ที่พักอาศัยนะคะ
บอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาอยู่ที่ห้องพักแห่งนี้ประมาณสองปีแล้ว
ผู้บาดเจ็บเนี่ยเพิ่งจะมาอยู่ด้วยกันได้สองเดือน
สิ้นเดือนนี้ก็จะเดินทางกลับประเทศแล้วค่ะปกติก็ไม่เคยมีปัญหา
ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครมาก่อนแต่ว่าตอนเย็นเย็นเนี่ย
จะไปตั้งวงดื่มสุราแล้วก็พักผ่อนกันที่ดาดฟ้าแห่งนี้เป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุตอนสักเที่ยงคืนได้ยินเสียงดังมาจากชั้นบน
ก่อนที่ต่อมาชายคนเจ็บจะมาเคาะห้องขอความช่วยเหลือก็เลยโทรแจ้งตำรวจนะคะ
ได้ยินเสียงโคมคามก็นึกว่าห้องข้างบน
ก็ทำอะไรทางก็เลยแค่นั้นเองไม่รู้เรื่องเลย
เพราะหลับกันทั้งนั้นเลยอ๋อตอนนั้นแล้วเขาเขามาเคาะประตูให้ช่วย
ตอนตอนเขาเจ็บแล้วเนี่ย อ่าเขาเคาะว่าไงบ้างตอน
ไม่ได้เคาะอะไรเคาะจะเสียงดังแฟนก็กำลังหลับอยู่เอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวก็มาเปิดก็เห็นเลือด ตกใจฮะตอนแรกที่เขามาเคาะประตู
ตกใจค่ะเพราะว่าโหเลือดนองแล้วก็ดูกโผล่เลย
ความคืบหน้าคดีเนี่ยตำรวจสนเตาปูนบอกว่า
คือไปสอบถามผู้บาดเจ็บเนี่ยก็ให้การได้อยู่
ก็บอกว่ามีคนร้ายมากันสามคนหนึ่งในสามเป็นชาวอินเดียค่ะ
ส่วนอีกสองคนเขาไม่รู้ว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนแต่ว่าได้ยินสองคนนี้เขาพูดภาษาไทยชัดเจนทีเดียว
ส่วนผู้ก่อเหตุเป็นชาวอินเดียไม่ได้อยู่ที่หอพักแห่งนี้
หลังก่อเหตุทั้งสามคนหลบหนีไปแล้วตำรวจกำลังตามไล่ตาไล่ตัวดู
ไปดูกล้องวงจรปิดตอนนี้พบแล้วนะคะสำหรับเบาะแสผู้ต้องสงสัยทั้งสามราย
ทีมข่าวไปสอบถามชาวบ้านในระแวกนั้นบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนปล่อยเงินกู้ไงคะ
แล้วก็เดินเก็บดอกเบี้ยไปตามตรงนู้นทีตรงนี้ทีก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนร้ายเนี่ย
มาลงมือก่อเหตุได้ค่ะ ลักษณะเหมือนเป็นการออกเงินกู้เก็บดอก
รายวันอะไรประมาณนั้นนะฮะ